แต่ว่าส่วนคนนี้ไม่ต้องรอพี่นักข่าวชมนะคะ
เพราะว่าแฟนเขาว่างชมตลอดค่ะสะดวกแบบนี้เลย
เพราะว่าแฟนสวยก็ต้องชมสาวเบลล่ารานีนั่นเอง
คุณผู้ชมช่วงนี้ขุดรูปเก่าเอามาโพสต์ใหม่
และแน่นอนว่าคนที่ขยันขยันชมก็พี่เวียนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะหลังจากที่เบลล่านะคะได้โพสต์ภาพนี้เป็นไงนี่
สวยนะสวยเป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ผ่านไอจีส่วนตัว
ก็คงเป็นอารมณ์แบบว่าคิดถึงทะเลแหละ
ขนาดเป็นเงาย้อนแสงขนาดนี้ยังสวยนะคุณผู้ชมนะ
คิดถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวอะเนาะ
ซึ่งพอเธอโพสต์ภาพนี้ลงไปพี่เวียก็รีบเข้ามาคอมเมนต์
วยในความสวยของน้องเบลล่าอย่างไวค่ะ
คือมาแบบสั้นแต่ได้ใจความนะฮะ
งานนี้เหล่าแฟนคลับก็เลยมาแซวในความว่า
อวยแฟนของพี่เวียเนี่ยพี่เวียบอกว่าสวย
สวยแบบยอยักษ์หลายตัวแต่ก็คือแบบสวยมาก

แฟนคลับก็น่าจะชินกับการอวยเบลล่าของพี่เวียแล้วนะ
คือคู่นี้เขาผัดกันชมกันไปกันมานะน่ารักดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่เวียเขาขยันชมน้องเบลนะคะ

ก็ความหวานให้กันแบบต่อเนื่อง
ผลัดกันชมความหวานจะได้ไม่ลดน้อยลงไปนะคะ

เกี่ยวกับแบบเวียเบลล่าไหมแฟนได้ดูแน่นอน